ช่วงนี้ไปดูความคืบหน้าเรื่องของกลุ่ม Fight Club Thailand กันบ้าง
ซึ่งเป็นกลุ่มคนที่มีการจัดการชกมวยกัน
มักจะจัดใต้ทางด่วนหรือว่าบริเวณริมถนน
ตอนนี้เองตำรวจบอกว่าเตรียมประสานกับกกทนะครับ
ไปคุยกันให้ชัดว่าตกลงแล้วขัดไหมกับข้อกฎหมาย
และถ้าหากว่าขัดจริงยืนยันว่าดำเนินคดีอย่างแน่นอนนะครับ
กรณีที่กลุ่มวัยรุ่นซึ่งใช้ชื่อว่าไฟท์คลับไทยแลนด์

โดยมักจะจัดบริเวณลานกีฬาใต้ทางด่วนแยกมหานคร
ซึ่งขอเข้าพบพลตำรวจโทสานิทมหาธาวร
รักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
เพื่อที่จะพูดคุยถึงเรื่องการจัดชกมวยข้างถนน
ล่าสุดนี้ครับรักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
เปิดเผยว่ายังไม่มีการพูดคุยกับกลุ่มดังกล่าวอย่างเป็นทางการ
แต่ว่าทางตำรวจนั้นประสานขอเข้าพูดคุย
เพื่อทำความเข้าใจกับการกีฬาแห่งประเทศไทย
หรือกกทเพื่อความชัดเจนเกี่ยวกับข้อกฎหมายแล้วนะครับ
พร้อมกับย้ำว่าการจัดการแข่งขันชกมวยที่ถูกต้อง
ต้องให้ผู้จัดการแข่งขันและผู้ชกไม่มีผลกระทบ
ซึ่งก็มีความเห็นว่าควรให้การแข่งขันของกลุ่มไฟท์คลับไทยแลนด์นั้น
เข้ามาอยู่ในระบบตามพระราชบัญญัติกีฬามวย
เพื่อความถูกต้องและเพื่อไม่ให้เกิดความเสียหายนะครับ
รวมถึงเจ้าของค่ายมวยผู้จัดแล้วก็นักมวย
จะได้รับสิทธิประโยชน์ต่างอีกด้วย
แต่หากว่าอยู่นอกระบบไม่เป็นไปตามพรบกีฬามวย

จะไม่ได้รับความคุ้มครองตามกฎหมายแต่อย่างใด

ตำรวจยืนยันว่าจะเดินหน้าสอบสวนตามขั้นตอนของกฎหมาย
ซึ่งจนถึงขณะนี้ยังไม่มีการแจ้งข้อกล่าวหากับผู้ใด
นอกจากนี้ตำรวจยังจับตาความเคลื่อนไหว
ของกลุ่มผู้จัดไฟล์คลับอย่างใกล้ชิด
หลังมีกระแสข่าวว่าจะรวมตัวจัดกิจกรรมในวันพรุ่งนี้ด้วยครับ